นอกจากคนในวงการบันเทิงแล้วนะคะ ก็ยังมีคนในวงการกีฬาที่ร่วมแสดงความอาลัยถวายดอถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ โดยสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มีการจัดพิธีลงนามแสดงความอาลัยด้วย สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประ
เทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีลงนามแสดงความอาลัยเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สำนักงานสมาคมภายในสวนลุมพินี โดยมีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล
นายกสมาคม พร้อมด้วยบุคลากรทุกฝ่าย นักกีฬา และผู้ฝึกสอนมาร่วมพิธีอย่างคับคั่ง
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระองค์เดียวในโลก
โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นผู้แทนพระองค์รับมอบที่พระบรมมหาราชวัง
สำหรับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้อยู่ภายในพระบรมราชูปธรรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
จากนั้นกีฬาแบดมินตันในประเทศไทยก็เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
จนเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติจนถึงทุกวันนี้